ดูคุณแอนอรดีนะคะหมอลำชื่อดังนะคะไปทำบุญ
ไปทำบุญใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
นอกจากงานใหญ่แล้วเขามีเรื่องลีลาลวดลายตัวเลขอีกต่างหากนะคะ
อยากรู้ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปดูภาพคุณแอนอรดีค่ะ
หมอลำชื่อดังค่ะก็ไปทำบุญนี่เลยพญาสัตนคราช
จังหวัดนครพนมคุณผู้ชมเป็นบุญใหญ่จริงตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
เป็นการถวายเครื่องบวงสวงนะคะแล้วก็ถวายรำองค์ปู่ศรีสัตนคราช
ริมโขงจังหวัดนครพนม คุณผู้ชมค่ะโอ้ยบรรยากาศ มันเลิศค่ะ
เมื่อวานนี้ที่แลนด์มาร์คตามภาพที่เห็นเลยค่ะนักร้องหมอลำชื่อดังนะคะ
เดินทางไปรำบวงสวงถวายเครื่องสักการะแล้วก็ถวายเสียงต่อองค์พญาศรีนตคราช
อย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศที่เห็นงานเมื่อวานนะคึกคักค่ะ
ดูไลฟ์สดนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าแฟนคลับมันแน่นเนืองจริงค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เสร็จพิธีค่ะคุณริต้าธิดานาคีคนนี้ดังในโซเชียลมาก
แต่งองค์ทรงเครื่องชุดสีน้ำเงินคุณผู้ชมเนี่ยค่ะลำโอ้โหลวดลายคุณผู้ชม
บวงสวงไปเลยลีลาอ่อนช้อยสวยงามงดงามจริงค่ะ
หลังจากนั้นค่ะคุณแอนอรดียังได้ถวายเสียงต่อหน้าองค์หลวงปู่ด้วยคุณผู้ชม
ด้วยบทเพลงเสียงจากสาวลาวค่ะ
ผลงานเพลง cover ของน้องที่มีแฟนๆชมถึงสองล้าน
สองล้านกว่าวิว และ อีกหนึ่ง ผลงาน นะคะเพลงม่วนๆก็คือน้ำตาหล่นบนเถียงนา โอ้โห เยอะนะสองล้านวิว
เราไปฟังสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ มันเจ็บและมันปวดเหลือแสนเห็นเขากอดแฟนของเรา อยู่นั่นล่ะก็เป็นแฟนเรา กอดเขาอยู่บนเทียงนาน้อยออดออดซ้ำออยมีเกรงใจ

คุณซ้อแอนของเราเนี่ยค่ะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
เธอเพิ่งกลับมาจากงานที่เดินทางมาร่วม
หลังจากเดินทางร่วมพิธีบวงสวงนะคะน้องแอนบอกนะคะว่า
ก่อนหน้านี้นะคะหลายเดือนได้มาขอพรกับองค์ปู่ไว้
ในเรื่องงานแล้วก็สำเร็จความ ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ

วันนี้ค่ะเลิกดีจึงนำเครื่องบวงสวงชุดใหญ่มาแก้บนค่ะ

แล้วก็จะกลับมาไหว้ปู่อีกครั้งนะคะคุณผู้ชม

อ่านะคะคุณผู้ชม
แต่ที่ขาดไม่ได้ จริงนะคะคุณผู้ชม ที่เราเอามาฝาก

หลายคนถามกันมาเยอะค่ะ
หลังจากสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เนี่ยยกกระถางขึ้นมาคุณผู้ชม

ซึ่งซ้อแอนบอกนะคะว่าปกติไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้สักเท่าไหร่
ว่าโอ้โหหลังจากที่จุดทูปเสร็จปุ๊บนะคะ
ว้านซื้อลอตเตอรี่แถวลานพญานาคเกลี้ยงแผงค่ะ

มาอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวสุดแซ่บนะคะ

ใกล้ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะเธอเองก็ได้เผยเลขเด็ดจากการจุดทูปขอแม่นางกวักจากบ้านไร่ไอดาว
บ้านไร่ไอดาวก็คือธุรกิจของเธอนะคะ

สาธุจุดทูปขอแม่นางกวักบ้านไร่ไอดาวแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะคอมเมนต์ก็มาสนั่นลั่นเมืองไปเลยจ้
ก็ถือว่าให้โชคให้ลาบแล้วกันนะคะกับแฟนคลับนะ
แต่ว่าถ้าไม่ถูกเนี่ยอย่าว่ากันเด้อนะคะ